คือนักสู้ผู้ชนะศึกมาหนึ่งสมัยของเรา
ทุ่มเทให้กับคนที่ไม่รักมีแต่เหนื่อย
ทุ่มเทให้กับงานไปเรื่อยๆถึงจะเหนื่อย

ชื่อศรีรัตน์นามสกุลล้ำสกุล
ชื่อเล่นซิม อายุ สามสิบสี่ ปี

วันนี้ซ้อมร้องเพลงมาเต็มที่แล้วค่ะ

งานขายถั่วต้มเป็นงานที่เธอรักและเอาใจใส่เป็นพิเศษ
เพราะเธอขายมานานกว่าห้าปี
รายได้ก็เพื่อเอาไว้ใช้เลี้ยงทุกคนในครอบครัวที่เธอรัก

เมื่อก่อนเขาก็จะรับงานช่างเชื่อม

ทำมาวันละไม่ต่ำกว่าแปดชั่วโมง

ก็เลยส่งผลให้ตาข้างซ้ายเขาอะค่ะ

ส่วนข้างขวาก็คือสั้นสามร้อย
อยากได้เงินสักก้อนหนึ่งค่ะมารักษาตาเขา

มาเอาใจช่วยซิมแม่ค้าขายถั่วต้มคนขยันคนนี้กันนะครับ
เขาว่ากันว่าความรักทำให้คนตาบอด
แต่วันนี้ซิมจะใช้ความรักทำให้แฟนกลับมาตาดีเหมือนเดิม

อยู่เรามาขายถั่วต้มดีกว่าคิดยังไง?
เอาดอกไม้แม่ไปขายแล้วก็ไปเจอเฮียเจ้าของโรงถั่ว

แล้วก็เฮียขนถั่วมาเต็มคันรถเลยเป็นแบบเป็นร้อยโล
ออกมาเยอะมากดูแล้วไม่น่าไม่น่าจะขายหมด

โอ้โหแบบเกือบหมดอะเหลือกลับบ้านไปไม่ไม่เท่าไหร่
คุณซิมดูแล้วแบบมันเยอะจนไม่น่าจะขายได้

ถั่วคนละถุงละถุงตักตักไม่ทันนะคะแบบหัน โอ้

อารมณ์เดียวกันเลยไม่ใช่คุณซิมคนเดียวนะที่ขายถั่ว
ก่อนขายแถวเสาชิงช้าอย่าดูถูกนะขายถั่วเนี่ยแป๊บเดียววางแป๊บเดียวหมดแป๊บเดียวหมดหันหลังกลับมาหมดอีกแล้ว นกพิราบกินหมดเลย คนมาซื้อ ก็เลยเกิดความคิดที่
เฮียเจ้าของโรงต้มเขาก็เลยมาชวนเรา

เขาถามว่ากำไรได้กำไรยังไง
เขาบอกกำไรละกำละบาทสองบาท
กรัมละบาทสองบาทสิบกรัมก็ สิบกรัมคือสิบบาทใช่ค่ะ

เขาก็ให้เบอร์เราไว้ก็เก็บร้านกลับบ้านกัน
แบบตัดสินใจโทรไปบอกเขาเลยบอกว่า
เฮียพรุ่งนี้เช้าเฮียเอาถั่วต้มมาส่งให้หนูร้อยโลนะคะ
โลเลย อ่าร้อยโลแล้วเพราะนั่นเฮียก็เอามาส่ง
แม่ก็กลับมาจากตลาดเห็นถั่วถั่วเป็นร้อยโล
แม่บอกว่าเอามาไหมเยอะแยะเนี่ย

ทั้งหมดครั้งแรกเลยที่ลงทุนก็ประมาณ ก็หมดเลยอะค่ะ
มีสี่พันก็หมดลงหมดเลยซื้อถุงมีจ่ายค่าที่อะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าเนี่ยสี่พันในเป๋าไม่มีเลย

ตอนเช้าวันนั้นขายไปได้ครึ่งหนึ่งก่อนมั้ง
เราแบบรู้สึกใจชื้นขึ้นมาหน่อยนึงแล้วว่า
แบบขายไปได้ครึ่งแล้วอะแล้วก็พอตอนเย็น
เราก็ออกไปขายตลาดนัดอีกมันก็หมดเลยค่ะ

ถั่วร้อยโลเนี่ยถ้าขายแล้วมันจะกำไรประมาณเท่าไหร่ครับ
ที่หนูขายอย่างนี้ครึ่งโลครึ่งโลได้ห้าบาทสิบบาทแค่นั้นเอง
ถ้าหักลบอะไรหมดทุกอย่างทุนอะไรหมดทุกอย่าง

คุณแม่ค่ะคุณซิมเขาขายของเก่งไหมคุณแม่

ตั้งแต่เล็กอะสามขวบเขาก็พับดอกบัวเป็นแล้วอะ
แล้ววันแรกที่คุณแม่เห็นเขาเอาถั่วมาที่บ้านตกใจไหมคุณแม่
ถั่วต้มเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันอยู่คู่กับตลาดนัดมายาวนานมาก

ตอนนี้มารายการของเราก็ถามนิดนึง
อยากได้เงินทุนเนี่ยเอาไปทำอะไรบ้างครับคุณซิม
หลักเลยก็ทำหนึ่งทำตาให้แฟน

ให้ตาหายดีอะไรอย่างนี้ไปทำเลสิก
แล้วก็สองก็ทำฟันให้แม่

เอาละครับอินโทร ยกที่หนึ่งของคุณซิมมาเลยครับ

กอดคนนอกใจของสิริพรอำไพพงศ์ค่ะ
ยากง่ายขนาดไหนสำหรับคุณซิมคะในยกนี้

แต่ก็เคยร้องอยู่นะคะแต่ว่าไม่บ่อยอะ ค่ะ

เคยฟังในรถไหมคะลุงนบ ผมจะฟังรวมๆอะแต่เพลงนี้ก็เคยฟังผ่านๆ

ถ้าไม่มั่นใจนะครับเราก็มีตัวช่วยให้สามตัวช่วยตลอดการ
ชิงล้านตอนนี้คุณซิมครับ
ตัวช่วยคุณซิมจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

กมกันดีกว่า ยกที่หนึ่งนะครับเงินทุนสะสมมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท สมาธิพร้อมเพลงพร้อม
ร้องได้ให้ล้านยกที่หนึ่งเพลง มาครับ
ถูกนอกใจ ถึงจับบ่ได้แต่ใจมันรู้
ไปแอบมีใครเป็นกิ๊กเป็นชู้
ที่นอกประตู หัวใจฮักเฮา
สุขซ่อนความเศร้าข่มใจหนาวเหน็บ
กลืนก้อนความเจ็บเก็บความปวดร้า
ต้องฝึกใจเย็นต้องเป็นแสงดาว
อาบใจแฟนเรา
ยามที่เขามองดู
ทั้งที่รู้สึกได้ตลอด
ว่านอนกอดคนที่นอกใจ
ถึงจะช้ำแทบเป็นแทบตาย
ยังอยากให้รักยังอยู่
โกหกใจตน โอ้ ยหลอกคนที่รู้
ว่าชีวิตคู่
สองเรายังสุขล้น
คนนี้ไงเราที่เราเลือกเอง
ทั้งดีทั้งเก่งโหวตให้ท่วมท้น
มันเจ็บเหลือเกินยับ
อย่าเหลือทน
ต้องนอนกอดคน
ที่นอกใจเราทุกคืน
กั่นไดแพงมาก

ที่รู้สึกได้ตลอด ว่านอนกอดคนที่นอกใจ
ถึงจะช้ำแทบเป็นแทบตาย ยังอยากให้รักยังอยู่
โกหกใจตน โอ้ ยหลอกคนที่รู้
ว่าชีวิตคู่ สองเรายังสุขล้น
โกหกใจตน โอ้โหยหลอกคนที่รู้
ว่าชีวิตคู่ สองเรายังสุขล้น
แค่ยกที่หนึ่งคุณซิมนักสู้ผู้ชนะศึกหนึ่งสมัย
ก็ต้องเจอกับเพลงหินซึ่งเป็นสำเนียงอีสาน
ช่วงหน้าเป็นการประเดิมเวทีของลุงนบ
จะเป็นเพลงแนวไหนสไตล์ไหนลุงนบก็ไม่หวั่น

พอรู้ว่าพ่อจะมารายการร้องได้ล้าน ครับ ค่ะ
มีความสุขอาบน้ำอาบท่าไม่งอแง

ร้องได้
ไปวิ่งงานทัวร์ก็มาเจอโควิด

ให้พี่ได้พ้น ความว่าเวตาวาน
คุณนบและคุณซิม

ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
นักสู้ชิงล้าน